ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวให้ดูภาพเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า
กาญจนบุรีนะคะมีคนร้ายเนี่ยเอามีดไปจี้ชิงรถของคนในพื้นที่
แล้วตำรวจก็ไล่ล่าจับคนร้ายแต่เห็นภาพชัดชัดเพราะว่ามีผู้หญิงคนนึง
เขาสดผ่านเฟซบุ๊กแล้วเขาก็อธิบายในคลิปอย่างละเอียดเลย
บอกว่าอยากให้คลิปนี้มันเป็นหลักฐานเวลาดำเนินคดีแล้วก็แจ้งพิกัดของตำรวจ
แจ้งพิกัดให้แบบตำรวจรู้ว่าคนร้ายทำอะไรบ้างด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะคะ
อีบ้า ประสาท ทำได้ไง
โอ้โหเห็นภาพจะแบบนี้เลยไง
ก็จะได้ยินเสียงเธอคือเธอตกใจกลัว
นั่งอยู่ในรถอีกคันแล้วเธอก็เอามือถือมาสดผ่านเฟซบุ๊คแบบนี้เลย
แล้วเธอก็อธิบายอย่างละเอียดนะว่าคนร้ายหนีไปตรงไหนแล้วยังไงบ้าง

คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปคุยกับคนที่สดผ่านเฟซบุ๊ก
ได้ยินแต่เสียงชื่อของเธอก็คือนางนัทธนิกาใบบัวหรือคุณกระแตค่ะคนนี้ค่ะ
อายุสามสิบสองเธอก็นี่ให้นักข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองประมาณเจ็ดโมงเช้า
กับสามีก็คือดาบตำรวจพิเชษใบบัว
เป็นผบหมู่งานป้องกันปรับรามสพพนมทวน
ทำธุระที่บ้านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่สิบ
คุยธุระกันอยู่จู่มีคนมาบอกว่า
มีผู้ชายคนนึงมีมีดก่อเหตุชิงรถเก๋ง
รถเก๋งโตโยต้าสลูน่าสีบรอนทะเบียน
กไก่ครคังหกเก้าสี่เจ็ดทะเบียนกรุงเทพอะค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีคนมาบอกว่าคนร้ายเอามีดไปจี้ชิงรถคันนี้
แต่ไม่ใช่รถของเธอกับสามี แต่สามีเป็นตำรวจ ไม่ใช่
แล้วบังเอิญคนร้ายขับรถคันที่ขโมยมาผ่านเธอกับสามีพอดี
กับสามีก็เลยตัดสินใจขับรถตามค่ะ

ครับสามีขับแล้วเธอก็นั่งไปแล้วเธอก็เอามือถือมาสดผ่านเฟซบุ๊กเลย
บอกว่าจะได้แจ้งตำรวจจะได้เป็นหลักฐาน
จะได้ช่วยกันสกัดจับเธอบอกว่าตอนนั้นตกใจมากนะคะ
เพราะว่าคนร้ายดูท่าทางแบบบ้าคลั่งด้วย
ขับรถจะชนคนด้วยถือมีดจะทำร้ายคนด้วย

ที่เธอต้องแบบถ่ายภาพสดผ่านเฟซบุ๊คแบบนี้
บอกว่าอยากจะแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
คนที่ไปตำหนิเธอต่อว่าเธอเวลาที่เห็นคลิปนี้ที่เธอโพสต์ลงไป

น้ำเสียงเธอตกอกตกใจด้วยอะไรด้วย
บอกว่าต้องพูดตลอดเพราะอยากจะแจ้งพิกัดของคนร้าย
ให้ตำรวจได้รับรู้ค่ะ คือณเวลานั้นนะคะใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไรมันก็
ไปหมดเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคนร้ายไม่หยุดเลยแล้วสิ่งที่เรากลัวคือ คนร้ายพยายามจะพุ่งรถเข้าชนตลอดแต่คือแฟนเราอะเขาก็พยายามบอกว่ามันไม่ทำหรอกมันไม่ทำหรอกแต่ณเวลานั้นถ้าใครไม่อยู่ในจุดนั้นนะคะไม่รู้ค่ะพี่อะตอนที่พี่ไลฟ์สดอะค่ะพี่ไม่ได้คิดอะไร
คิดแค่ว่ากลัวว่าคนร้ายมันจะขับออกนอกเส้นทางไปไหนไม่รู้
เราก็เลยอยากจะไลฟ์สดนี้ให้คนช่วยกันแชร์ไป
เพื่อว่ารถคันนี้วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วในระหว่างนั้นนะคะคนที่ไม่รู้ก็คือว่าทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจล่ะ
แต่จริงแล้วแฟนพี่โทรแจ้งห้องวิทยุสพพนมทวน

แจ้งตำรวจก่อนแล้วเพราะว่าแฟนเขาก็เป็นตำรวจไง

จะให้ปักหมุดไปเรื่อยโทรบอกไปเรื่อยมันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นก็ไลฟ์ไปเลยดีกว่าจะได้เห็นเห็นกันไปเลยว่าอยู่ตรงไหน เลยแล้วกัน
จริงค่ะแล้วสุดท้ายก็มีตำรวจสายตรวจห้านายไล่ตามมาทันนะคะ
พอคนร้ายรู้ว่าถูกไล่ล่าก็พยายามหนีต่อ
ตำรวจก็เลยใช้ปืนยิงยางรถยนต์ที่ล้อด้านหลัง
เพื่อสกัดการหลบหนีตามภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
สุดท้ายจับคนร้ายได้คนร้ายคลั่งนะคะ
มีมีดเล่มหนึ่งโอ้โหก็ต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์
ที่สพพนมทวนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดีผู้กำกับสพพนมทวน
ก็บอกว่าผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถเก๋งเนี่ยค่ะเป็นคนกรุงเทพ
ก็ซื้อที่ปลูกบ้านเอาไว้ในพื้นที่หมู่สิบตำบลพังตรุนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมตำรวจที่จับคนร้ายได้เร็วสิบห้านาทีค่ะ
นาทีก็จับคนร้ายได้โดยไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร
คนร้ายชื่อว่านายสุรศักดิ์โพทองอายุสามสิบห้าเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เบื้องต้นไม่มีสารเสพติดในร่างกายสาเหตุที่คลุ้มคลั่ง
ตำรวจบอกว่าเหมือนกับมีอาการทางจิตทางประสาทด้วยนะคะครับ
ต้องส่งไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือข้อหารักทรัพย์